งูคุณผู้ชมงูมีถึงสองเหตุการณ์
อันแรกงูสิง สิงจริง ๆ ไปสิงอยู่ในชักโครก ค่ะ ค่ะ
ตัวใหญ่ด้วยนะคะไปดูเหตุการณ์นี้พร้อมกันเลยค่ะ
เขาหายใจออกใช่ไหม

เหตุการณ์ที่จังหวัดขอนแก่นนะคะคุณผู้ชม

เกาะแน่นด้วยอะ ใช่ค่ะโอ้ยเหนียวแน่นหนึบนะคะ
ทำไมดึงไม่ออกด้วยนะ เขาเอาอะไรล็อกไว้ตรงไหนเหรอ นั่นน่ะสิผู้
อันนี้เหมือนภาพยนตร์สยองขวัญนะเวลาเปิดชักโครกมาแล้วเจอแบบงู
ไม่ไหวค่ะแล้วที่ต้องเปิดไฟค่ะกลับมาอีกแล้ว
เทรนด์เทรนด์เปิดไฟทุกครั้งในการเข้าห้องน้ำ

ไม่งั้นเข้าดึกนะโอ้ยจินตนาการไม่ออกจริง
ผู้ใช้เฟซบุ๊คชื่อว่าตุ้ยอนุชิตเกรดบัวขาว

หลังได้รับการขอความช่วยเหลือจากเจ้าของบ้านค่ะ

เป็นงูสิงไม่มีพิษนะคะ
เจ้าหน้าที่ก็ใช้ห่วงคล้องห่วง

แล้วก็ค่อยดึงตัวงูออกมา
ซึ่งก็อย่างที่เห็นตอนแรกดูตัวเล็กนะ
ดึงออกมา ตัวใหญ่เลยทีเดียวนะคะ
งูสิงที่แรกขอนแก่น

ตัวยาว สาม เมตร โอ้โฮ
เนียนไปกับ เนียนไปกับคานเลยนะคะ
หวาดกลัวนะ อืมตัวใหญ่มากนะคะตัวใหญ่ มาก
ก็นี่แหละค่ะเป็นที่หลังคาโรงจอดรถ
ภายในโรงงานแห่งหนึ่งในฉะเชิงเทรา
พนักงานเดินมาพบก็เลยรีบแจ้งกู้ภัยมาจับนะคะ
เจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยเทศบาลตำบลท่าข้าม

พร้อมอุปกรณ์เข้าตรวจสอบภายในบริษัทฟงซันพรินติ้งจำกัด
หมู่สี่ ตำบลท่าข้าม อำเภอบางปะกง
หลังรับแจ้งจากพนักงานว่าพบงูเหลือมอยู่ภายในโรงงาน
เมื่อไปถึงพนักงานได้พาไปยังบริเวณโรงจอดรถ
มีงูเหลือมขนาดใหญ่กว่า สาม เมตรเลื้อยอยู่บนโครงหลังคา
เจ้าหน้าที่เนี่ยต้องนำบ่วงจับงูปีนขึ้นไปบนหลังคา
เพื่อนำงูเหลือมลงมาก่อนจะจับใส่ถุง
แล้วก็นำไปปล่อยคืนสู่ ธ รรมชาติต่อ ไปนะคะ What the hell is happening?
คือแรงเยอะอะ อืมนะพนักงานที่เห็นงูตัวนี้เนี่ย
เล่าว่าบริเวณนี้เป็นที่จอดรถส่งของ
ตัวเองเดินมาแล้วก็เหลือไปเห็นงูเหลือมเลื้อยมาพอดี
กลัวว่าจะเป็นอันตรายกับพนักงาน
ก็เลยรีบแจ้งเจ้าหน้าที่กู้ภัยเข้าช่วยเหลือค่ะ
ตัวยาวมาก ตัวใหญ่แล้วตัวใหญ่ด้วย
สำหรับเรื่องของสัตว์เลื้อยคลานนั้นเฟื่องระดายอมแพ้ค่ะ